ที่ฉันจำช้ำ
เจ็บเพราะคนหน้าใส
ลูกสุดงามสมสังคมข้างใคร แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ ครับก็จบลง
ไปแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับของคุณบังเอิญนักสู้
ชีวิตของเราเพลงนี้
บาทนะครับเป็นเพลงเริ่มแรกก็ร้องได้ใช้ได้ทีเดียวนะ
คุณบังเอิญแสดงว่าก็มีทักษะมี

หนาวแล้วใช่ไหมคะ อืมร้อนสลับหนาวไป นะมีอาการลิ้นแข็งด้วย หนาว

รู้เรื่องโรคเนื้อแข็งนี่ก็
ช่วยกรุณาติดต่อมาให้ความรู้กัน

รักษาแก้ไขอะไรกันยังไงนะฮะ จนอยู่แล้วทุกข์ยากอยู่แล้ว
ร่างกายยังมาเป็นอย่างนี้อีกปะโถเอ้ย นะฮะ ก็นี่แหละฮะ
ร้องได้ให้ร้านของเรา พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะฮะ
ผู้ประสบปัญหาผู้ทุกข์ยาก ถ้าคุณสู้เราก็สู้กับคุณด้วย
ค่ะ มาลุ้นและเอาใจช่วยกันว่าเพลงแรกเพลงนี้ นะครับ
ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ครับ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณบังเอิญร้องไปแล้วนะครับ
คุณบังเอิญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณบังเอิญร้อง

มาค่ะมาค่ะ สู้สู้แม่ เก่งเก่ง แม่ได้แล้วลูกมีมีนมกินแล้วลูกไม่อดแล้ว
หัวใจทศกัณฐ์นะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

ได้ยินคำที่คุณบังเอิญบอกลูกว่า

เจ็บแปรไปถึงหัวใจนะฮะ
ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทของบางคนนี่มันอาจจะเป็นเงินไม่เท่าไหร่
แต่หนึ่งหมื่นบาทของคุณบังเอิญกับครอบครัวนี้มันเหมือนเงินล้านนะ

ก็ทำงานได้วันละสองร้อยค่ะคนเดียวกินอยู่สี่คน
แต่ว่าวันนี้ค่ะ เพลงแรกรับแล้วค่ะ

รายได้จากหัวหน้าครอบครัวมีรายได้วันละสองร้อย

ไปโรงเรียนแล้วก็เก็บไว้ส่งไปให้เขา

พันหนึ่งโอนไปให้เขาอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ต้องหาเงินเก็บแล้วส่งไปให้ได้หกเจ็ด
ครับผม บางวันเราก็ได้มากกว่าสองร้อย
เพราะบางทีเราฟุกไปติดผู้โดยสารที่เหมาไปไกลๆอย่างนี้

น้อยสุดน้อยที่สุดเคยได้เท่าไหร่ครับวันหนึ่ง
ร้อยกว่าบาทเสาร์อาทิตย์นี้หาเงินไม่ค่อยได้ครับ

ลูกเรียนที่ไหนเนี่ย

ตอนที่เขาอยู่ป .หก เขาได้

ลูกพี่ก็ตอบแทนพี่ด้วยการเรียนที่ดีมาให้ใช่ไหม

นี่แหละลูกเรียนดีพ่อแม่ลำบากลำบลขนาดไหน

ครับผม ถึงจะเหนื่อยยากยังไง
ลูกต้องมีกินมีอยู่มีเรียน
ผมก็รักเขามากและเป็นห่วงเขามากกว่านี้
นี่ก็ถึงทำให้คุณอ่อนศรี หยุดไม่ได้เลย

กลัวแบบขับไปแล้ววูบไปเนี่ย

หนูยังนึกสภาพไม่ออกเลย

แฟนผมไม่สบายแหละเอาเงินมารักษาแฟนผมเนี่ย
ตอนแรกก็ว่ายายาหมอนู่นหมอนี่ดีก็

เจ้านี่เขาเป็นคนใจดีมากครับ

เล็กเป็นเจ้าหนี้ที่ครอบครัวนี้ค่ะ

เล็กเป็นคนดีค่ะเราต้องยกย่อง

เขาให้หนู ทำเรื่องส่งรายการร้องได้ให้ล้านด้วย

เขาเป็นคนแนะนำว่าหนูอันนี้นะนี่นะเนี่ย
เพื่อเพื่อเองจะได้ตังค์ได้มารักษาตัว
เขาเป็นคนบอกให้หนูเนี่ย
ทำเรื่องมาส่งรายการร้องได้ให้หลานเนี่ยจ้ะ

ก็ยังแนะนำให้มารายการของเรา

จะแวะไปกราบป้าเล็กเลยนะป้าเล็กป้าเล็กเป็นผู้หญิงที่ เยี่ยมขอให้ป้าเล็กมีความสุข

ดูแลเอาใจใส่ลูกหนี้ไม่ใช่ว่าพอเป็นหนี้แล้วก็จะไปทวงตังค์อย่างเดียว
อันนี้ดูแลหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เอาตังค์คืน
เห็นมีช่องทางว่าลูกหนี้จะไปหาเงินมาใช้เขาได้เขาก็แนะนำไปให้

เพื่อเป็นการตอบแทนป้าเล็กพี่บังเอิญก็ต้องร้องเพลงให้ได้ไปเรื่อย
ไปหาค่ารักษาแล้วก็เอาเงินไปให้ป้าเล็กด้วย
เมื่อกี้นี้ร้องไปแล้วเพลงแรกตอนนี้มีแล้วอยู่ในกระเป๋าหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้จะให้เริ่มร้องเพลงที่สองเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

พร้อมก็มาฟังอินโทรกันนะครับ
เพลงนี้เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ
อินโทรเพลงที่สองค่ะมีมูลค่าสองหมื่นบาท

นี่ถ้าไม่ติดว่าไม่สบายป่วยไข้ก็คงจะเป็นคู่รักที่น่าอิจฉา
ถ้าไม่มีเรื่องนี้เนี่ยย้อนเวลากลับไปก็น่าจะเป็นครอบครัวที่

ตอนนี้สิทธิ์ของคุณบังเอิญเนี่ยมีแล้วหนึ่งหมื่นบาทแน่

ไม่แข่งต่อแล้วขออยากได้หนึ่งหมื่นบาทนี่แหละ

แต่ถ้าเกิดสู้แล้วร้องผิดขึ้นมา

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ ใช้ ค่ะ ไม่ ใช้ ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยจ้ะพร้อมก็ยืนได้
เลยค่ะมาเดี๋ยวผมว่าใส่ใส่เสื้อดีกว่า
และอยากให้ได้ตังค์กลับไปบ้านให้ได้มากที่สุด
ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับก็จะไปสู่เพลงที่
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง
มาครับ สู้ค่ะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา
เธอต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอ ที่ไรเห็นมีแต่แค่
เสียแทงหรือไทยแล้วหรือทน
ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
ทุ่งสู้ชีวิต